ข่าวแรกวันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ความสุข
อันนี้เราไม่แน่ใจต้องขออภัยไม่รู้ว่าเด็กช่างกลเขาดูทีวีหรือเปล่า
มันก็มีข่าวเรื่องของการตีกันแทบทุกวัน
แล้วก็มีคนตายก็ยังเกิดขึ้นอีก

สุดท้ายมีอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ

เป็นกลุ่มนักเรียนช่างกล

โดยที่มีทั้งระเบิดปิงปอง
มีใช้ปืนยิงกันนะ

ใกล้วัดศรีเอี่ยมแถวถนนศรีนคริน

ต้นมีคนเจ็บหนึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

หรือว่ามอสเป็นนักศึกษาวิทยาลัย

ก็มีระเบิดปิงปองตกอยู่หนึ่งลูก
พร้อมกับปลอกกระสุนปืนตกอยู่บนถนนด้วย

นะฮะเขาบอกว่าสองคนนี้เล่าให้ฟัง

เกือบสักบ่ายสามโมงของเมื่อวาน

ขี่รถจักรยานยนต์มาเพราะว่าเลิกเรียนก็ขี่กันมา
กำลังจะไปส่งเพื่อนที่ซอยลาซาน

มีนักเรียนช่างกลอีกสถาบันหนึ่ง

จอดรถจักรยานยนต์อยู่สักยี่สิบคัน
พอเห็นกลุ่มพวกเขาขี่มา

ชักปืนและยิงมาใส่พวกเขาเลยหนึ่งนัด

จนไปถึงทางเลี่ยงเข้าศรีนครินตรงวัดศรีเอี่ยม

แล้วก็ปาระเบิดปิงปองใส่รถของพวกเขา

ขับต่อไปเรื่อยแต่ว่ามันเริ่มสายแล้ว

ขณะที่คู่อรินั้นขี่มา

แล้วมันเหมือนได้มุมยิง

จากนั้นกระหน่ำยิงพวกเขาแบบไม่ยั้ง
จนเพื่อนชื่อมอสโดนยิงแล้วล้มลงไปบนถนน

ยังไม่พอตามไปรุมทำร้ายซ้ำ

ไปถึงเขาเขาจอดรถอยู่ครับแล้ว

เขาเห็นเขา ย้อนรถเลยครับ

นครับแล้วทางเข้าเส้นศรีนครินทร์เพื่อนผมมาโดนระ
ก็มาโดนยิงแล้วก็ล้มเลยครับน่าผมว่าน่าจะโดนโดน
มาก่อนแล้วน่าจะน่าจะมืนมาแล้วครับ เขาก็ขับรถสายมาเลยครับ
แล้วก็มาโดนยิงอีกทีก็ตรงทางโค้งครับ โดนยิงนี่โดนจุดไหน ตรงคางครับ
เพราะคนกลางโดนเข้าแขนทะลุออกไปโดนคางครับ คือผมอยู่คนหลังสุดแต่มันยิงไม่โดนผม
มันยิงโดนเพื่อนผมที่อยู่ข้างหน้าครับแล้วนี่พอผมล้มแล้วมันปลาระเบิดใส่ตรงตัวพวกผมเลย
ระเบิดอะไรพอรู้ไหม ปิงปองพี่น่าจะปิงปองอะไรลูกลูกใหญ่เลย
แปลว่าปลาทั้งหมดสองลูก หลายลูกเลยพี่โอ้โหมีหลายลูกอะผมไม่นับไม่ได้หรอก
ผมไม่รู้ครับใช่ นะฮะ
โดยนักเรียนกลุ่มนี้บอกว่าเหตุน่าจะเกิดจากความขัดแย้งระหว่างสองสถาบัน
แต่ย้ำว่าพวกเขากับกลุ่มคู่อริไม่รู้จักกันมาก่อน
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนเพียงแค่ว่าเป็นนักศึกษาสองสถาบันแค่นั้นเอง
ตำรวจสนบังนาก็นำตัวเพื่อนของผู้ตายไปสอบสวน
แล้วก็จะเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็หาตัวคนที่ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะครับ